เจ้าหน้าที่ก็ไปพบแมงกระพุนสายพันธุ์เรือรบโปรตุเกสเกลื่อนอ่าวมายา
ตอนนี้พบทั้งมีทั้งขนาดเล็กแล้วก็ขนาดใหญ่
กำลังอยู่ระหว่างตรวจสอบค่ะว่าขนาดเล็กที่พบนั้นเป็นลักษณะเดียวกันหรือไม่
พร้อมกันนี้ก็นำตัวอย่างให้ไกด์แล้วก็นักท่องเที่ยวได้ดูเพื่อให้ระมัดระวังตัวค่ะ
จังหวัดกระบี่ประจำที่อ่าวมายาได้ออกสำรวจชายหาดช่วงเช้าวันนี้
พบแมงกระพรุนสายพันธุ์เรือรบโปรตุเกสเจ็ดตัว
และพบแมงกระพรุนลักษณะเดียวกัน แต่ว่ามีขนาดเล็กกว่าอีกจำนวนนับไม่ถ้วนเกลื่อนชายหาดเลยค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็เร่งเก็บออกนำใส่ขวดพลาสติกส่งให้อุทยานนำไปตรวจสอบ
ด้านนายสรายุทธตันเถียรหัวหน้าอุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธาราหมู่เกาะพีพีระบุว่า
แมงกระพุนที่พบเช้านี้เป็นสายพันธุ์เรือรบโปรตุเกสเจ็ดตัว
ตัวเล็กที่มีลักษณะคล้ายกันอีกจำนวนหลายร้อยตัว
ลอยมาติดอยู่บริเวณชายหาดอ่าวมายา
ตอนนี้ก็รอให้เจ้าหน้าที่ส่งตัวอย่างกลับมาเพื่อตรวจสอบว่าเป็นแมงกะพรุนชนิดเดียวกันหรือไม่
นอกจากนี้ทางอุทยานก็ยังนำแมงกะพรุนที่พบใส่ในขวดนำไปแจ้งให้ไกด์นำเที่ยว
รวมทั้งนักท่องเที่ยวได้รับทราบว่าเป็นแมงกะพรุนที่มีพิษร้ายแรงต้องระมัดระวังตัวค่ะ